คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
ว่ามีบ้านร้างหลังหนึ่งอยู่ในซอยลาดพร้าวหกสิบ
บ้านร้างหลังนี้ที่ชั้นสองอะค่ะพอเขาเข้าไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์อยู่ภายในบ้านร้างหลังนี้นะคะ
มีความคืบหน้าตามลำดับค่ะแล้วก็มีเรื่องลี้ลับ
เรื่องผีเล่าให้ฟังเดี๋ยวเรื่องผีให้คุณภาคภูมิเล่า

คุณภาคภูมิถนัดมากเลยมาดึกไงคราวนี้คราวนี้
มาดูความคืบหน้าค่ะเพราะว่าในที่เกิดเหตุในบ้านหลังนี้เนี่ย
ไปเจออุปกรณ์ยาเสพติดไปเจอเสื้อผ้าผู้หญิง
ยังไม่รู้ว่าโครงกระดูกนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนแรกที่เจอนะคะ
แต่ตอนแรกคาดว่าเป็นโครงกระดูกผู้หญิง
เพราะว่าดูจากกระดูกเชิงกรานค่อนข้างเล็กนะคะ
ทีมข่าวของเราถามไปที่พันธุ์ตำรวจโทชวริต
เงินฉลาดรองผู้กำกับสนวังทองหลาง
ท่านรองผู้กำกับบอกว่าการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเบื้องต้นเนี่ยค่ะ
ยืนยันได้ว่าโครงกระดูกที่เจอเป็นเพศชายค่ะ

กระดูกไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
ไม่มีกระดูกส่วนไหนแตกร้าวรุนแรงเลย
ชุดสืบสวนสนวังทองหลางลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
แล้วก็รายงานเพิ่มเติมมาว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคล้ายคล้ายเหมือนกับว่า
เป็นจุดที่ผู้ตายมาใช้เป็นที่พักอาศัย
มีอุปกรณ์เสพยาไอซ์มียาไอซ์ที่ยังไม่ได้เสพอยู่ด้วยนะคะ
ในห้องที่พบโครงกระดูกเนี่ยค่ะมีข้อความเขียนในกระดาษ
ระบุสัดส่วนต่างของดาราผู้หญิงเยอะเลย

แล้วก็มีเสื้อผ้าผู้หญิงที่ตกในที่เกิดเหตุคาดว่าผู้ตายขโมยมาค่ะ

คาดว่าผู้ตายเสียชีวิตช่วงเดือนกุมภาพันธ์

ส่วนสาเหตุต้องรอผลตรวจมวลกระดูกนะคะ
เพื่อระบุโรคเพื่อระบุสาเหตุการตาย
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยสี่สิบห้าวันนะคะ
ส่วนบัตรประชาชนที่เจอในจุดที่เจอโครงกระดูกเนี่ยค่ะ
ที่มีชื่อของผู้ชายคนนึงอะนะ
ปรากฏว่าเป็นบัตรของพนักงานร้านสะดวกซื้อ
สาขาปากซอยลาดพร้าวหกสิบสองเขาทำหล่นหายไว้หลายเดือนแล้วเนี่ยค่ะ

ตัวยังอยู่บัตรหายแล้วก็ไม่รู้ว่าบัตรไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
และไม่ใช่โครงกระดูกที่พบไม่ใช่แน่นอนแล้ว

ส่วนเรื่องลี้ลับที่ว่าคนในชุมชน
ครูที่โรงเรียนข้างบ้านร้านแห่งนี้เขาบอกว่าเคยเห็นค่ะ

ที่บ้านร้างแห่งเนี้ยมีคนใส่ชุดสีขาว
เดินอยู่ในบ้านกลางวันก็เห็นนะคะ

หรือเป็นเรื่องลี้ลับหรือว่าเป็นผี
คือถ้าตามที่ตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่กุมภาพันธ์เหรอ

เดือนใช่ไหมแล้วก็เป็นบ้านที่เขามีเรื่องของขดงคดีขายท่อตลาดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เจ้าของเลยทิ้งร้างไปนานเพิ่งจะมาตรวจสอบจะมาบุรณะ
ก็มาเจอโครงกระดูก แล้วช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดเสียชีวิตมาแล้วตั้งแต่
โอ้กุมภาพันธ์อะ แล้วใครอะชุดสีขาวเดินอยู่อะ จะไปกลางวันก็ไม่ทันใจ กุมภาใช่ อืม ต้องไปกลาง
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเพิ่งไปมาเมื่อสักครู่ฮะ ค่ะ
โอ้โหมืดตึ๊บเลยครับ ช่วงกลางคืน อืม เงียบไหม

พื้นที่ก็เยอะมันก็เงียบหน่อย
ก็ไปดูหน่อยครับว่ากลางคืนเป็นยังไงนะครับเพราะว่าชาวบ้านบอกว่า

เพราะสภาพก็เป็นผู้ชายแน่นอนแล้วแหละ
อาจจะเสพยงเสพยาแล้วก็เสียชีวิตไปตรงนั้นนะครับ

น่ากลัวครับเพราะว่ามีไฟส่องสว่างอยู่หลอดเดียวนะครับ

อยู่ในพื้นที่แถวนี้เขาบอกว่า

มีคนเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้

เมื่อวานนี้มีเพื่อนคนหนึ่ง

อยู่บนชั้นสองของบ้าน

ผู้หญิงแต่งชุดขาวอยู่บนบ้านหลังนี้ด้วย

ของผู้ตายนั่นแหละที่ต้องการมาสื่อสาร

ชวนเขาออกมาสัมภาษณ์ตอนนี้เลยเหรอ สงสาร

ส่งน้องเขากลับเข้าบ้านเรียบร้อยหรือยัง

แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย

สักตีสองตีสามเผื่อจะเห็น ต้องคุณภาคภูมิแล้วแหละ
อาจจะแบบเออจูนตรงกันนะเจอ กลับบ้านต้องผ่านซอยนั้นด้วย
บ้านผมว่าอ๋อโชคชัยสี่นี่ใช่เดี๋ยวอ้อมไปทางอื่น
ไปหน่อยแวะไปถ่ายภาพมาให้หน่อย